วันนี้ศาลจังหวัดกระบี่นัดอ่านคำพิพากษา
สารชั้นต้นในคดีฆ่ายกครัวแปดศพ

โดยคดีนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมปีที่ผ่านมา
ซึ่งสารพิพากษาประหารชีวิตบังฟัฐ
พร้อมกับพวกรวมหกคนด้วยกัน

กว่าครึ่งปีที่ครอบครัวและญาติของนายวรยุทธ์
สังหลังผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งตำบลบ้านกลาง
อำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่รอคอย
เนื่องจากเป็นวันพิพากษาจำเลยทั้งหมด แปด คน

และญาติญาติภายในบ้านพักรวมแปดศพ
เหตุเกิดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ผ่านมา
โดยในวันนี้เจ้าหน้าที่เรือนจำจังหวัดกระบี่
ได้คุมตัวนายสุริฟัฐบ้านนพวงศกุลหรือบังฟัฐ
จำเลยที่หนึ่งพร้อมพวกรวมแปดคน
มายังศาลจังหวัดกระบี่เพื่อฟังคำพิพากษาตัดสินคดี
ซึ่งที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือมือคลี่คลายคดีระดับพระการ
อย่างพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

เดินทางลงมาฟังคำพิพากษาด้วยตัวเอง
ท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยจากตำรวจกว่า สองร้อย นาย

ศาลจังหวัดกระบี่ได้ใช้เวลาอ่านคำพิพากษานานกว่า หนึ่งชั่วโมง สี่สิบ นาที
โดยได้พิพากษาตัดสินประหารชีวิตจำเลยที่ หนึ่งถึงหก
คือนายสุริฟัฒน์บ้านนพวงศกุลหรือบังฟัฐ
นายคมสรรเวียงนล นายอับดุลเลาะดอลอ
นายอรุณทองคำ นายประจักษ์บุญทอย
และนายธนชัยจำนอง
โดยในคำตัดสินของสารระบุว่า
แม้ว่าจำเลยที่ หนึ่งถึงหก จะรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา
แต่ก็มีพฤติกรรมร่วมกันใช้อาวุธปืนเจาะยิงผู้ตายทั้งแปดราย
และผู้รอดชีวิตเพื่อปิดปากถึง สิบเอ็ด คน
ซึ่งมีทั้งผู้หญิงและเด็กอายุเพียงสี่ปี
ปีและ สิบสอง ปีรวมอยู่ด้วย
เป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตถึงแปดคน
นับเป็นเหตุการณ์ที่เศร้าสลดหดหู่
และสะเทือนขวัญแก่ประชาชนเป็นอย่างยิ่ง

ยังได้เป็นฝ่ายก่อเหตุขึ้นมาเอง
และลงมือกระทำความผิดอย่างอุกอาจ
โหดเยี่ยมผิดมนุษย์จึงไม่สมควรลดโทษให้
และตัดสินโทษประหารชีวิตจำเลยที่หนึ่งถึง

ส่วนจำเลยที่เจ็ดคือนายธวัชชัยบุญคง
พิพากษาให้จำคุก หนึ่ง ปี เก้า เดือน
ในความผิดฐานพกพาอาวุธปืนไปในทาง
หมู่บ้านโดยไม่ได้รับอนุญาต

และนางสาวชนทิตาสังโชธ

กรณีจัดหาเสื้อทหารให้
ภายหลังจากการตัดสินนางอัญชาลีพริกดำ

รู้สึกพอใจกับคำตัดสินที่ออกมา

ยังคงอยู่ในความทรงจำของทุกคนในบ้าน

ขอปรึกษากับทางญาติญาติอีกครั้ง
ผลของการตัดสินประหารเนี่ยก็คือพอใจหมายถึงว่าในส่วนนั้นครับและในส่วนของค่าเสียหายที่มีการเรียกร้องไปเนี่ย เป็นยังไงบ้าง

พิพากษาประหารชีวิตบังฟัฐพร้อมพวก

แต่หลังจากคำพิพากษาออกมา

ซึ่งนี่คือบทสรุปในภาคแรก
ของคดีฆ่ายกครัวแปดศพอันสถานสะเทือนสังคมไทย
ที่ยังคงต้องรอกระบวนการยุติธรรม

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน